มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นดราม่านะคะ

ใช่แล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องผู้สาวขาเลาะหายทองคำ
ลำไยหายทองคำเนี่ยมาเป็นคนนำแสดงในเรื่องนี้
ประเด็นดราม่าเนี่ยมันเริ่มต้นที่
นักแสดงชายที่เป็นพระเอกของเรื่องเนี่ย
ไม่มีคิวที่จะมาร่วมแสดงกับลำไยหายทองคำ
มันก็เลยเป็นประเด็นว่าทำไมเหรอ

ล่าสุดมันมีประเด็นเกิดขึ้นอีกหนึ่งประเด็นนะคะ
ซึ่งเป็นประเด็นดราม่าด้วยสำหรับภาพยนตร์เรื่อง
โดยผู้กำกับเขาออกมาประกาศถอนตัว
จากภาพยนตร์เรื่องนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ
คือเรื่องราวดราม่าเนี่ยมันเริ่มต้น
ตั้งแต่เรื่องการหาตัวพระเอกมาประกบคู่
เพราะว่าพระเอกแถวหน้าที่มีรายชื่อเข้าชิง

ด้วยการให้เหตุผลคล้ายกันว่าคิวเขาไม่ลงตัว

ใช่ที่มีรายชื่อถูกต้องแล้วนะคะ
แต่ก็ไม่สามารถผ่านปัญหามา

หลักเมืองจังหวัดขอนแก่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ล่าสุดมีดราม่ามาอีกระลอกหนึ่งคุณ

เขียนบทแล้วก็กำกับอย่างอุเทนศรีริวิ

การแสดงผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ว่าผมขอถอนตัวจากการกำกับหนัง

งานนี้ค่ะทีมข่าวของเราไม่รอช้า
รีบต่อสายตรงไปหาผู้กำกับคนเก่ง
ซึ่งก็ได้เผยกับทีมข่าวของเรานะคะว่า
สาเหตุหลักที่ขอถอนตัวอย่างแรกเลยก็คือ
คิวนักแสดงหลักของเรื่องอย่างสาวลำไยเนี่ย

ตั้งแต่แรกมีการโยกไปรับงานคอนเสิร์ตกระทันหัน

เขามีคิวที่จะต้องแสดงถ่ายทำภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ
อย่างที่สองเลยก็คือเงินที่ใช้ในการถ่ายทำเนี่ย
ไม่ตรงต่อเวลาและไม่ครบตามจำนวน
ซึ่งแบ่งจ่ายเป็นสามงวดค่ะ
โดยงวดที่สองตกลงไว้ที่สองล้านบาท
แต่จ่ายมาเพียงหนึ่งล้านสองแสนบาทคุณ
ก็ทำให้เงินที่ใช้ในกองถ่ายติดลบ
ประกอบกับมีความเห็นไม่ตรงกัน

ก็ได้มีการอินบ็อกซ์คุยกับทางคุณประจักษ์นวรัฐ
ผู้ลงทุนสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
ซึ่งเขาก็เป็นคนขอพักการถ่ายทำก่อน
ทำให้เราตัดสินใจโพสต์ถอนตัว
และไม่ขอกลับไปร่วมงานแล้ว
ส่วนเรื่องเงินค่าจ้างที่ยังคงค้าง

อันนี้คือทางด้านผู้กำกับเขาบอกมาแบบนี้ค่ะ
เราคุยกันสรุปบทกันจบโอเคคุณโอเคเราก็ดำเนินการถ่ายทำ พอถ่ายทำ
ไม่บอกไม่คุยอ่าอยู่อยู่ก็บอกว่าไม่เอาไม่อยากได้หนัง
บ้านนอก ผมการันตีได้เลยว่าหนังมันตลก แต่ผมถ่ายซีนดราม่าก่อนมันจะเป็นอะไร แล้วเขาไม่รู้เรื่องกระบวนการถ่ายหนังไง
ก็ยืนยันว่าขอบายถอนตัวจริงนะ

หลังจากนั้นค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราได้ต่อสายตรงหาคุณประจักษ์นวรัตน์
ซึ่งก็ได้รับคำชี้แจงว่าที่หยุดการโอนเงินเป็นเรื่องจริง
เนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกัน
ซึ่งผู้กำกับไม่สามารถดำเนินเนื้อเรื่องได้ตามที่คุยกันไว้ได้
ก็เลยไม่อยากลงทุนไปอย่างเปล่าประโยชน์
และส่วนที่คู่กรณีจะฟ้องเรียกค่าจ้างตัวเองก็พร้อมรับนะคะ
เพราะมั่นใจในหลักฐานที่ตัวเองมี
และยืนยันทิ้งท้ายว่าแฟนคลับจะได้ดูหนังเรื่องดังกล่าวอย่างแน่นอน
เพราะเขาจะดำเนินการถ่ายทำต่อด้วยทีมของตัวเองค่ะ
ของงานต้องเอาอีโก้ของเขาหมดคือเอาอัตราเป็นที่ตั้ง
คุณกำกับให้ใครก็แล้วแต่ครับคุณต้องทำตามเขาบ้าง
ครับว่าเออเฮ้ยหนังมันจะขายไม่ได้นะ
ลงทุนไปตั้งห้าล้าน เรื่องฮายังมีสักเรื่องเลย มันไปถ่ายเอาดราม่ามาก่อนเลย เอาจะดราม่าทำไม แต่ทีนี้จะมาฟ้องผมเอาอะไรมาฟ้องผมอะก็ก็จ่ายตามที่เขาเรียกมานั่นแหละครับไม่ได้ไม่ได้บิดพลิ้วอะไรเลย อ่า คือจริงๆภาพยนตร์เรื่องผู้
มีกำหนดที่จะฉายในต้นปีหน้านะ
คุณผู้ชมก็เหลืออีกเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น

ในการโชว์ฝีไม้ลายมือทางการแสดงหรือเปล่า

แต่ทางด้านเจ้าของค่ายหายทองคำไปขอ
เขายืนยันมาว่าเดี๋ยวจะใช้ทีมงานของเขาเอง

สำหรับฝีไม้ลายมือการแสดงของน้องลำไยหายทองคำ
แต่ว่าอาจจะต้องอดใจรอกันอีกนิดนึง

เอาล่ะรอติดตามกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
แล้วก็ถูกอกถูกใจแฟนกันขนาดไหนนะคะ